บางประกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลง

ว่าใช่ไหม บางประกงมันมีจระเข้ได้ไงอะ มันน่าจะหลุดออกมาครับ
มันน่าจะหลุดออกมาแถวนั้นมีฟาร์มแหละ
เคยทราบมานี่ฮะชาวบ้านเขาก็อาโจทย์จันทร์กันใช่ไหมก็พายเรือไปดูกัน
นี่คือช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ครับ
ชาวบ้านที่แปดริ้วนะฮะฉะเชิงเซาเนี่ย

บริเวณข้างสารเจ้าแซ่ตั้นแปดริ้วหมู่สี่
เกือบสี่เมตรอะมันลอยน้ำไปทางหน้าตลาดบ้านใหม่ร้อยปีฮะนะครับจนชาวบ้านละแวกนั้นบอกโอ้ โหตกใจแล้วจะ อืม
จะอยู่กันยังไงล่ะช่วงนี้นะเอาเรือออกไปสำรวจครับ
ไปหาไอ้จราเข้ตัวเนี้ยซึ่งมีคนเห็นมันโผล่จุดสุดท้าย
ใกล้สะพานรถไฟข้ามแม่น้ำก็ เลยแจ้งกู้ภัยบอก ค่ะ
ระดมกันหาหน่อยเถอะคาดว่ามันน่าจะหลุดมาจากฟาร์มครับ
หลังจากฝนตกไงฝนตกน้ำมันก็เอ่อก็ท่วมนะฮะ
มันอาจจะหลุดออกมาได้ นายวิรุธอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นชาวบ้านที่เจอจราเข้นี่แหละครับเล่าบอกว่า
ปกติเนี่ยนะโอ้โหผมเลยเสียวหลังแทนพี่เขาจริง
คือปกติจะทอดแหอยู่แถวสรรเจ้าเนี่ยเป็นประจำ
สบายใจ เพื่อนบอกว่าอะไรรู้ไหม เองตอนที่เองหาปลาอยู่นะ
ข้าเห็นว่าไอ้เข้มันมาอยู่หลังเองนะ มาบอกตอนนี้ ว้าย
มาบอกตอนนี้เขาบอกเขาตกใจมากนะฮะ
แล้วหันไปเห็นนะครับตัวใหญ่ทีเดียวลอยคอผ่านไป
เพิ่งมาทราบทีหลังไว้ตอนเล่นน้ำอยู่แหละนะ
มันไหว้เข้ามาหากลัวมากครับ
ตอนนี้ไม่กล้าลงน้ำแล้วช่วงนี้ฮะเอาฟังพี่เขาเล่าหน่อยครับ
ลงเล่นน้ำอยู่เนี่ยเพื่อนเจอใช่ไหมครับ?

แล้วทราบได้ว่ามันจะเข้ามาหาตัวน้า
ไอ้คนตกปลามันบอกมันไหว้เขามาหา

แล้วจังหวะเราขึ้นมันก็ขึ้นเต็มตัวเลยไอ้เข้
แล้วมีคนตกปลาตรงนี้ไอ้คนตกปลามันเห็น
ผมไม่เห็นหรอกเขาเรียกขึ้นมาดู
มันไหว้เข้ามาร่วมสามวาแล้ว

ไม่ลงน้ำแล้วตรงนี้ ไม่เอานะครับ

เดี๋ยวนะครับสามวาเนี่ยถ้ามันพุ่งเข้ามาเนี่ย

นะครับ นี่แหละฮะกู้ภัยฉะเชิงเซา ค่ะ
เอาเรือสามลำล่องไปตามแม่น้ำบางประกง
ไปสำรวจสองแนวชายฝั่งเลยนะ
ค้นหาจราเข้นะครับตั้งแต่ท่าน้ำหลังสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
น้ำขึ้นไปขึ้นไปไปจนถึงศาลเจ้าแซ่ตั้นแปดริ้วนะครับจุดที่เจอจระเข้เป็นครั้งแรกนี่แหละระยะทางไปกลับในสี่กิโลเมตร
ไม่เห็นแม้แต่เงามัน

ปรับแผนใหม่คราวนี้มุ่งหน้าไปทางวัดโสธรวรารามวรวิหาร
ฉายไฟไปตามป่าดับเครื่องยนต์ลอยไปนิ่งแบบนี้นะ
กะว่าเดี๋ยวต้องเจอเดี๋ยวต้องเจอ
เฝ้าสังเกตการณ์อยู่ห้าชั่วโมง
ไม่มีแม้แต่วี่แม้แต่แวว

คือยังไม่ได้ออกหาวันนี้เพราะว่าอย่างที่

นะฮะอากาศมันปิดบางพื้นที่มีฝนตกที่แปดริ้วเนี่ยนะครับ
ก็เตรียมเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็วเอาไว้แล้วล่ะ
รอชาวบ้านแจ้งพิกัดเจอตรงไหนเดี๋ยวจะรีบไปจับให้ได้เลย

คนอยู่ริมแม่น้ำบางประกงช่วงนี้ก็ตักเอา
อย่าลงไป นะครับเพราะเสี่ยงเหลือเกินโอ้โฮ ค่ะ
เผื่อเขาจะมาสบตาพี่เข้านะฮะ
เนี่ยครับพอเข้าไปถึงปั๊บมันฟื๊บหายไปเลย

เด็กช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องระมัดระวัง

กว่าจะจับจราเข้ตัวนี้ได้นะคะ